ท่านประธานที่เคารพ ดิฉันสกุณาสารนันท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จังหวัดสกลนครพรรคเพื่อไทยค่ะ ท่านประธานคะดิฉันขออภิปราย
ไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันโอชาในประเด็นความไร้วิสัยทัศน์
ไร้ภูมิปัญญา ไร้ความสามารถ จนนำสู่วิกฤตปัญหาด้านต่างๆ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาด้านเศรษฐกิจหนี้สินจึงเป็น
ซึ่งเป็นชนวนนำไปสู่ปัญหาความเหลื่อมล้ำค่ะ ที่ยิ่งตอกย้ำความเปราะบางทางสังคมให้มากขึ้นมากขึ้น
โดยดิฉันจะแยกหัวข้ออภิปรายดังประเด็นต่อไปนี้นะคะ รัฐบาลภายใต้การนำพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ยิ่งบริหารยิ่งเหลื่อมล้ำ ยิ่งบริหารยิ่งเป็นหนี้
ยิ่งบริหารยิ่งส่งหนี้ข้ามรุ่น ยิ่งบริหารยิ่งทำให้รายจ่ายเพิ่มลดรายได้ทำลายโอกาสค่ะ
ประเด็นแรกนะคะยิ่งบริหารยิ่งเหลื่อมล้ำท่านประธานค่ะ
ปัญหาที่อยู่รายรอบตัวเราทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นด้านสังคมด้านการศึกษา
ยาเสพติดโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านเศรษฐกิจ
ทุกท่านก็คงจะได้สัมผัสด้วยตัวเองค่ะและหลายคนก็ตั้งคำถามว่า
เรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร และนี่คือคำตอบค่ะ ขอสไลด์ค่ะ
สไลด์แผ่นที่สามค่ะ นับตั้งแต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ได้เข้ามายึดอำนาจของผู้นำที่ประชาชนเลือกมาพลเอกหลังจากที่ป้นอำนาจประชาชนครั้งนั้นสำเร็จนะคะ
พลเอกประยุทธ์และคณะก็ได้รังสรรค์ความยากจนแจกจ่ายให้ประชาชนอย่างทั่วถึง ยังไม่พอ
รัฐบาลนี้ยังหล่อเลี้ยงคนไม่กี่ตระกูลค่ะที่เป็นเครือข่ายอำนาจของตัวเอง
และขยายฐานครอบครองทรัพยากรมากขึ้นมากขึ้นจนแทบจะไม่เหลือที่ให้คนตัวเล็กตัวน้อยได้ยืนค่ะ
ความยากจนที่มาพร้อมกับความเหลื่อมล้ำจะเป็นระเบิดเวลาที่รัฐบาลได้กระจายไปทุกหัวระแหง
และวันนี้ระเบิดนั้นก็เริ่มทำงานหนักขึ้นเรื่อยๆจนวันหนึ่งผลกระทบจะไม่เลือกคนจนคนรวยค่ะ
ไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณจะได้รับผลกระทบจากความเหลื่อมล้ำนั้นพอกัน
วันนี้ข้อมูลก็ยืนยันชัดเจนประเทศไทยติดอันดับสิบประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำมากที่สุด
คนรวยที่สุด สิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศถือครองทรัพย์สินมากกว่า หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
คนรวยที่สุด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แรกของประเทศถือครองทรัพย์สินมากกว่าค่าเฉลี่ยของคนจน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สองพันห้าร้อย เท่าค่ะ
มากไปกว่านั้นสถานการณ์ความเหลื่อมล้ำในประเทศไทยยังเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด
นั่นหมายความว่าทรัพย์สินของคนส่วนใหญ่ในประเทศกำลังถูกดูดไปอยู่กับคนไม่กี่ตระกูล
นายทุนการถูกยึดทรัพย์สินนะคะโดยเฉพาะที่ดินทำกินประหนึ่งว่ารัฐบาลนี้ได้ลงโทษประชาชนที่กระทำความผิดร้ายแรง
แต่เปล่าเลยค่ะประชาชนเหล่านี้เพียงแต่พวกเขาได้ พยายามตั้งใจทำมาหากินเพียงเพราะพวกเขาพยายามที่จะมีอาชีพค่ะ
คนกลุ่มนี้พยายามอย่างเต็มที่ที่จะประกอบสัมมาอาชีพโดยสุจริตแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่พวกเขาได้รับภายใต้การบริหาร
ของรัฐบาลนี้กลับเป็นความสิ้นเนื้อประดาตัวภาคการเกษตรซึ่งถือว่าเป็นภาคเศรษฐกิจหลักของประเทศ
พื้นที่กว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และประชากรมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่ในภาคการเกษตรค่ะ
เพราะว่ามีเพียงแปดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นค่ะ

ภาคการเกษตรแทบจะอยู่ในภาวะที่สิ้นหวังค่ะ
ขณะเดียวกันเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้น
กลายเป็นภาระซ้ำเติมเกษตรกรมากยิ่งขึ้น
แม้ ราคาพืชผลเกษตรและอาหารจะเพิ่มขึ้น
แต่เม็ดเงินนั้นไม่ถึงเกษตรกรค่ะ
เม็ดเงินเหล่านี้ถูกดักอยู่ที่
พ่อค้าคนกลางแล้วก็ผู้ส่งออก
และด้วยต้นทุนการเกษตรที่สูงขึ้น

ก็ยิ่งเป็นการไปซ้ำเติมพี่น้องประชาชนมากขึ้นอีกค่ะ

ทำให้ชาวนาขาดทุนทันที
ชาวนาที่ปลูกข้าวเจ้าเคยมีกำไร
ต้องกลายเป็นขาดทุน หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ชาวนาที่ปลูกข้าวเหนียวจากที่ขาดทุนอยู่แล้ว

ก็ได้ก็ขายข้าวได้แค่สามสิบเจ็ดบาทไม่ถึงสี่สิบบาท
ลงทุนพันก็ไม่ถึงสี่ร้อยบาท
ลงทุนหมื่นก็ไม่ถึง สามพัน บาท
เรียกว่ายิ่งขยันยิ่งจนค่ะ
นี่ยังไม่รวมค่าที่ชาวนา
ท่านก็ไม่ได้มีพื้นที่นะคะ

แล้วชาวนาจะไม่เป็นหนี้ได้อย่างไรคะ
นี่เป็นปัญหาโครงสร้างธุรกิจภาคเกษตรที่ไม่เป็นธรรม
การแก้ปัญหาโครงสร้างธุรกิจเกษตร
ไม่ใช่หน้าที่ของเกษตรกรค่ะ

สิ่งที่นายกรัฐมนตรีต้องทำคือ
กำกับรัฐมนตรีว่าการพาณิชย์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร
ให้ปรับโครงสร้างต้นทุนการผลิตของเกษตรกร
สอดคล้องกับราคาผลผลิตและรายได้เกษตรกรค่ะ

ต้นทุนการผลิตจึงสูงขึ้นอย่างไม่สมเหตุสมผล
น้ำมันขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ราคาปุ๋ยเพิ่ม สองร้อย
โครงการเกษตรผลิตพาณิชย์ขาย
ภายใต้สภาวะเช่นนี้
ทำไปก็มีแต่ พ่อค้าปุ๋ยแล้วก็ผู้ส่งออกค่ะที่ได้ประโยชน์
เกษตรกรต้นทางแทบจะไม่เหลืออะไรเลย
ท่านประธานการแก้ปัญหาเงินเฟ้อ
ที่เกิดจากต้นทุนการผลิตสูง
ต้องแก้ด้วยการเพิ่มผลิตภาพให้สูงขึ้นค่ะ
ทุกขั้นตอนตั้งแต่ปลูกจนแปรรูป
ต้องใช้องค์ความรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
เพื่อการยกระดับคุณภาพและมาตรฐาน
เปลี่ยนสินค้าเกษตรจากสินค้าโภคภัณฑ์

นี่คือทางรอดของเกษตรกรค่ะ
แต่การแก้ปัญหาแบบนี้ยากเกินไป
สำหรับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์
ความไร้ภูมิปัญญาไม่สามารถแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ
จึงนำไปสู่ความเหลื่อมล้ำที่มากขึ้นมากขึ้นค่ะ

การบริหารภายใต้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ยิ่งบริหารหนี้ยิ่งเพิ่มค่ะ
วันนี้หนี้เกษตรกรมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่

เพิ่มขึ้น สิบหกจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ จากปี สองพัน
และปัญหาหนี้ที่เป็นวิกฤตนี้จึงเป็นที่มาของม็อบชาวนาค่ะ
ท่านประธานค่ะปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
มีชาวนาและเกษตรกรจากทั่วประเทศนะคะ

เดินทางมาปักหลักชุมนุมหน้ากระทรวงการคลัง
ชาวนาที่เข้ามาปักหลักอยู่ริมถนน
เขาต้องละทิ้งท้องไร่ท้องนาที่คุ้นชิน
เผชิญกับความวุ่นวายเผชิญมลพิษ ที่กรุงเทพเขาไม่อยากมาหรอกค่ะ
แต่เขาจำเป็นต้องมาค่ะท่านประธาน
เพราะชีวิตนี้มันหมดหนทาง
เพราะที่นาถูกยึดไม่มีที่ทำกิน
ลูกหลานพวกเขาจะอยู่ได้อย่างไรคะ
เขาจึงต้องมาทวงถามการแก้ปัญหาจากรัฐบาล
ท่านประธานค่ะพวกเขามาเพราะมีหนี้สิน
และที่ทำกินกำลังจะถูกยึดค่ะ
แต่รัฐบาลก็มองม็อบชาวนาเป็นเพียงม็อบการเมือง
ที่แท้ที่จริงแล้วมอบชาวนาเป็นเรื่องของหนี้สินเกษตรกรค่ะ
ชาวนาคือตัวสะท้อนหนี้สินเกษตรกรที่หมดทางแก้ไขค่ะ
พอผลผลิตไม่ดีราคาพืชผลเกษตรตกต่ำ
ต้นทุนการผลิตสูงรายได้จึงไม่พอรายจ่าย
จึงจำเป็นต้องนำเลือกสวนไร่นา
ที่เป็นมรดกตกทอดจากบรรพบุรุษ
มาเป็นหลักประกันในการกู้ยืม
เพื่อต่อชีวิตรักษาอาชีพของตัวเอง

พร้อมกับความคาดหวังที่จะขายสินค้าเกษตร
ให้ได้ทุนรอนกลับมาใช้หนี้บ้าง
แต่ปีแล้วปีเล่าสิ่งที่หวังก็ไม่เคยเกิดขึ้นเลยค่ะ
เมื่อเป็นเช่นนั้นการกู้รอบที่สอง สาม สี่ก็ตามมา
ฝนแรงน้ำท่วมโรคระบาดราคาผลผลิตตกต่ำ
เป็นวัฒจักรที่ชาวนาจะต้องเจอ
ประกอบกับเศรษฐกิจดิ่งเหวต่อเนื่อง
ทำให้ลูกหลานที่เคยหาเงินได้จากเมืองใหญ่
ก็ติดขัดไม่สามารถส่งค่าใช้จ่าย
จุนเจือครอบครัวในชนบทอย่างที่เคยทำ
จึงทำให้ก้อนหนี้ใหญ่ขึ้น

เป็นที่มาของที่เกษตรกรถูกยึด
นี่คือต้นเหตุของปัญหาค่ะ
ท่านนายกท่านมองคำเรียกร้องของชาวนาเป็นเรื่องที่น่ารำคาญ
และที่ผ่านมาชาวนาก็ถูกตัดสินว่า
ขี้เกียจไม่รับผิดชอบหนีหนี้
ซึ่งข้อกล่าวหานี้ไม่เป็นความจริงค่ะ
แต่ความจริงคือราคาปัจจัยการผลิตที่ขูดลีด
ราคาพืชผลผลิตที่ตกต่ำ
และการเข้าไม่ถึงเทคโนโลยีค่ะ
เรื่องเหล่านี้ต่างหากค่ะที่เป็นความจริง
น้ำมันขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ปุ๋ยขึ้น
นี่คือต้นต่อนี่คือความจริงที่เป็นต้นต่อของหนี้สินชาวนา
เพราะรัฐบาลไม่รับผิดชอบแล้วก็โยนความผิดค่ะ
และตัดสินใจมอบชาวนาเป็นเพียงมอบการเมือง
ท่านจึงแก้ปัญหาแบบการเมือง
ไม่ได้แก้ปัญหาที่ต้นเหตุยื้อเวลานี่คือเหตุผลที่ว่า
ทำไมชาวไล่ชาวนาจึงไม่ชอบรัฐบาลท่านค่ะ

อย่าว่าแต่การแก้ปัญหาเลยค่ะ
แค่ความเข้าใจท่านก็ยังไม่มีให้กับเกษตรกรไม่มีให้ชาวนา
ท่านประธานค่ะนอกจากปัญหาหนี้สินของเกษตรกรแล้ว
และเช่นเคยค่ะรัฐบาลก็ออกมาตรการช่วยเหลือที่ปฏิบัติไม่ได้จริง
เงื่อนไขการกู้ไม่สอดรับกับภาคปฏิบัติ
ระยะเวลากู้ที่ท่านกำหนดไว้สองปี
วันนี้ก็เห็นแล้วว่าวันกรอบเวลานี้เศรษฐกิจฟื้นไม่ทันค่ะ
เงื่อนไขที่ธนาคารไม่พร้อมเสี่ยง
วันนี้ เกษตรกรเป็นหนี้หลายที่ค่ะ
ทั้งธนาคารในระบบนอกระบบ
ทำให้ธนาคารมองว่าหากต้องมีการยึดทรัพย์
ธนาคารไม่พร้อมที่จะมีความเสี่ยงที่จะแบ่งทรัพย์สินก้อนนี้
กับสถาบันการเงินอื่นๆค่ะ
ธนาคารจึงเข้มงวดกับการกำหนดเงื่อนไขการกู้
ความช่วยเหลือนี้จึงไปไม่ถึงประชาชนที่เดือดร้อน
ซ้ำร้ายเงินก้อนนี้ยังถูกนำไปปล่อยให้ผู้กู้ที่เป็นลูกหนี้ชั้นดีของธนาคาร
ซึ่งเขาก็มีสถานะการเงินที่มั่นคงอยู่แล้วค่ะ
นี่คือความไม่เข้าใจปัญหาจึงนำไปสู่การกำหนดนโยบายส่งเดชที่ไม่ตรงปัญหาค่ะ
พูดง่ายว่าไม่เข้าใจทำไม่เป็นและช่วยไม่จริงค่ะ
เป็นสาเหตุหนี้ในหนี้ที่ที่ฉันจะกล่าวถึงค่ะ
การเข้าสู่วงจรหนี้นอกระบบ เป็นการพยายามดิ้นลนหาทางรอด
ที่รู้ว่าดอกเบี้ยมีอัตราที่ขูดรีดมาก
แต่ประชาชนก็ต้องยอมค่ะ
ซึ่งสำหรับประชาชนแล้วการทำแบบนี้ก็คือการไปตายเอาดาบหน้า
แย่ไปกว่านั้นเงินที่ได้มาจากการกู้นอกระบบ
ก็ไม่สามารถที่จะสร้างรายได้มากพอที่จะไปจ่ายดอกเบี้ยในอัตราสูง
ที่เก็บเป็นรายวันรายสัปดาห์
มองไม่เห็นว่าอนาคตจะใช้หนี้คืนได้อย่างไร
และนี่คือจุดเริ่มต้นของการหนีหนี้ของประชาชน
ชาวบ้านที่อยู่ในฐานะลูกหนี้ของหนี้นอกระบบ
โดนเจ้าหนี้ข่มขู่กดดันทำร้ายร่างกายจิตใจ
จนไม่สามารถใช้ชีวิตปกติได้
ลูกหนี้ต้องหลบหนีเจ้าหนี้ทุกหนทางเพื่อรักษาชีวิต
ในขณะที่เจ้าหนี้ก็มีเครือข่ายติดตามไปทุกที่
ลูกหนี้ไม่สามารถกลับเข้าบ้านได้ต้องออกจากงาน
ไม่มีรายได้นำไปสู่การสูญเสียครอบครัวค่ะ
หนี้ก็ยังติดตามคุกคามถึงพ่อแม่
นี่ลูกแต่ติดตามข่มขู่พ่อแม่ซึ่งแก่เท่าค่ะ
และบางคนต้องยอมจบชีวิตฆ่าตัวตายแลกชีวิตเพื่อ
หยุดวงจรหนี้นอกระบบค่ะท่านประธาน
ธุรกิจหนี้นอกระบบได้ใช้โอกาส
รัฐบาลที่ไม่รู้ภาษาแก้ปัญหาไม่เป็น
ช่อชนคุกคาม ไปทุกหัวละแหงค่ะ

ระบบการกู้เงินออนไลน์ในแอปพลิเคชันเหล่านี้
เป็นภัยคุกคามที่รัฐบาลละเลย
ประชาชนอาจจะเริ่มต้นด้วยหนี้จำนวนไม่มากค่ะ
แต่มันจะเติบโตขึ้นภายในเวลาอันรวดเร็ว
จากเงินพันบาทจะกลายเป็นหมื่นบาทแสนบาท
ภายในเวลาแค่เดือนหรือสองเดือนเท่านั้นเองค่ะ
ดิฉันไม่ทราบว่า รัฐบาลปล่อยให้ธุรกิจมืดเติบโตเต็มบ้านเต็มเมืองได้อย่างไร
วันนี้คนเขาก็พูดกันทั่วค่ะ
ว่าธุรกิจนี้มันมีการจ่ายกันมาเป็นทอด
พอถึงสถานีตำรวจเนี่ย หัวละสองพันค่ะ
มีการแนะนำเครือข่ายเจ้าหนี้จนชาวบ้านต้องเป็นหนี้ซ้อนหนี้ซ้อนหนี้
บางรายมีเจ้าหนี้ถึงห้าหกชั้นค่ะ
การปล่อยให้มาเฟียหนี้นอกระบบเข้าครองเมืองเช่นนี้
ใครได้ประโยชน์ เราไม่รู้ค่ะ
แต่ที่รู้คือมันคือความล้มเหลวของการบริหารของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ
ที่ไม่สามารถปกป้องอันตรายนี้ให้ชีวิตของประชาชนให้ปลอดภัยได้
เมื่อเดือนที่ผ่านมาที่ฉันได้รับโทรศัพท์จากนายกอบตแห่งหนึ่งนะคะ
ในพื้นที่โทรมาแจ้งว่าท่านสสตอนนี้มีเด็กสองคนถูกส่งมาจากกรุงเทพนะคะ
ส่งมากับรถตู้ในมือมีแค่กระดาษแผ่นเดียวที่เขียนแค่บ้านเลขที่
ท่านประธานค่ะครอบครัวนี้ต้องเจอปัญหาหนักหนาสาหัสขนาดไหน
เขาต้องเจอปัญหาชนิดไหนกันคะที่ อับจนหมดทางถึงต้องส่งลูกมากับรถตู้
แบบไม่รู้ว่าจะต้องเจออะไรค่ะ
ท่านประธานค่ะดิฉันเล่ามาสะท้อนเพียงเศษเสี้ยวความทุกข์ของพี่น้องประชาชนค่ะ
ดิฉันไม่อาจสะท้อนความจริงของความทุกข์ทั้งหมดในเวลาจำกัดนี้
แต่ประชาชนลำบากจริงๆค่ะ ที่ฉันก็เห็นนายก ท่านก็ชอบใช้อำนาจค่ะ
แต่ในครั้งที่จะใช้อำนาจในการช่วยเหลือเกษตรกรตัวเล็กตัวน้อย
ประชาชนที่ต้องมีปัญหาหนี้นอกระบบ ทำไมท่านไม่ใช้โอกาสนี้ใช้อำนาจนี้คะ
การสั่งหยุดวงจรหนี้นอกระบบไปยังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

การสั่งการใช้อำนาจนี้ไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในวันนี้
ปกป้องชีวิตและสร้างชีวิตใหม่
ให้ลูกหนี้นอกนอกระบบทั่วประเทศได้ทันทีค่ะ
แต่ท่านนายกท่านก็ไม่ทำค่ะ
ปัญหาหนี้ เข้าขั้นวิกฤตมีความรุนแรงจนไม่จบในรุ่นนี้ค่ะ
หนี้รุ่นต่อรุ่นจนรุ่นต่อรุ่น
เด็กที่เกิดมาในยุคนี้ต้องซึมซับความทุกข์ของครอบครัว

เด็กวันนี้หลายคนไม่มีโอกาสที่จะฝันถึงอนาคตที่สดใสได้เลย
ในเวลาที่ฉันลงพื้นที่ดิฉันได้มีโอกาสถามถึงความฝันของเด็กในชนบท
ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือลูกหลานของเกษตรกร
บ่อยครั้งหรือเรียกว่าแทบทุกครั้งดิฉันจะได้ยินเด็กพูดถึงคำว่าหนี้
คำว่าหนี้มันไปอยู่ในคำพูดของเด็กได้อย่างไรคะ
วันก่อนที่ดิฉันได้ดูคลิปโดยบังเอิญนะคะ
มีน้องคนนึงเล่าว่าเขาต้องหยิบยืมเงินจากหลายคนเพื่อซื้อโทรศัพท์
ซื้ออินเตอร์เน็ตค่ะเพื่อเรียนออนไลน์
เมื่อถามถึงความฝันเด็กที่ชุมชนแออัดก็พูดไม่ต่างจากเด็กในชนบทค่ะ
เขาบอกว่าเขาเมื่อเขาโตขึ้นเขาอยากจะมีงานทำ
หารายได้เพื่อใช้หนี้ให้กับครอบครัวค่ะ
นี่คือความฝันของเด็กๆในยุคของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ
ขออนุญาตเปิดคลิปที่สองด้วยค่ะ
มันก็ไปยืมเขาค่ะ ให้เป็นหนี้ค่ะ ยืมหลายคนอะไรอย่างเงี้ย
คิดว่าจะเรียนให้สูงแล้วทำงานจะได้ช่วยใช้หนี้
อยากทำธุรกิจส่วนตัว
การสำรวจยังพบว่าพ่อแม่ผู้ปกครองบางรายที่ขาดรายได้
ต้องไปกู้หนี้ยืมสินนอกระบบมาซื้อมือถือให้ลูกหลานได้เรียนออนไลน์
กลายเป็นหนี้ระยะยาวที่หากสถานการณ์ไม่ดีขึ้น
สุดท้ายก็เสี่ยงต่อการหลุดออกจากระบบการศึกษา
ค่ะ ท่านประธานค่ะเพราะนายกรัฐมนตรีไม่รู้เรื่องการทำมาหากิน
ไม่รู้เรื่องการสร้างรายได้รู้แต่การกู้ที่ไม่นำไปสู่การสร้างโอกาสใหม่ค่ะ
กู้มาแจกหวังสร้างคะแนนนิยมแต่วันนี้ชาวบ้านเขารู้แล้วค่ะ
ว่าเงินที่กู้มามันเป็นภาระที่ลูกหลานเขาจะต้องรับผิดชอบค่ะ

ข้ามรุ่นค่ะเป็นความจนที่ประชาชนไม่อยากได้อีกต่อไป
ขอสไลด์แผ่นที่เก้านะคะ ประเด็นต่อมาที่ดิฉันอยากจะอภิปราย
ก็คือรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ยิ่งบริหารยิ่งเพิ่มรายจ่ายลดรายได้ทำลายโอกาส
ท่านประธานค่ะการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาหนี้สิน
ต้องทำสามเรื่องที่สำคัญคือ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาส
ซึ่งเป็นสามเรื่องที่พรรคไทยรักไทยเคยทำเป็นตัวอย่างมาก่อน
เรื่องที่พักไทยรักไทยได้จากการเรียนรู้ปัญหาและความทุกข์ยากของประชาชน
เราเรียนรู้ซึมซับปัญหาของชาวบ้านด้วยหัวใจและเข้าใจค่ะ
มันจึงเป็นสามเรื่องที่เรียบง่ายแต่ปฏิบัติได้จริงแก้ปัญหาประชาชนได้จริง
ทำให้ประชาชนมีรายได้มีโอกาสมีความหวังมีความมั่นคงมีชีวิตที่ปลอดภัยค่ะ
สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ประชาชนต้องการแต่รัฐบาลนี้ไม่ได้ทำและก็ทำไม่ได้ค่ะ
แทนที่จะลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาส
กลับทำในสิ่งที่ตรงข้ามคือเพิ่มรายจ่ายลดรายได้ทำลายโอกาส
ด้วยความไม่เข้าใจปัญหาเกษตรกรของนายกรัฐมนตรี
ทำให้เราได้ยินคำแนะนำที่แปลกประหลาดจากนายกคนนี้เสมอ
น้ำท่วมให้ไปเลี้ยงปลา ให้เลี้ยงไก่ครอบครัวละสองตัว
ให้เลิกปลูกข้าวให้ไปขายดาวให้ไปขายยางดาวอังคารค่ะ
ยังไม่พอค่ะเมื่อเราพูดถึงเรื่องปุ๋ยซึ่งเป็นเรื่องใหญ่
กระทบต่อพี่น้องเกษตรกร วันนี้ราคาปุ๋ยแพง
แต่เมื่อที่ฉันเห็นการตอบสนองต่อเรื่องปุ๋ยของท่านนายกแล้ว
บอกตรงตรงว่าดิฉันรู้สึกอับอายแทนค่ะเมื่อพูดถึงปัญหาปุ๋ย
สมองของท่านจะวิ่งไปเรื่องของการทำเหมืองแร่โปแต๊สทันทีค่ะ
ตรรกะมิติเดียวของท่านนายกก็คือแก้ปัญหาปุ๋ยแพงด้วยการทำเหมืองแร่โปแตสค่ะ
ถ้าคนที่พอจะรู้เรื่องบ้างก็จะรู้ว่าตรรกะตรรกะนี้มันยังห่างไกลความเป็นจริงมากจริงๆค่ะ
ท่านประธานค่ะแร่โปรแตสไม่ใช่ทั้งหมดของคำว่าปุ๋ยค่ะ
แร่โปแตสเป็นต้นทางของแร่โพแทสเซียม ซึ่งเป็นหนึ่งในยี่สิบกว่าธาตุอาหารที่พืชต้องการในการเจริญเติบโต
หมายความว่าเรามีแหล่งโปรตัสเซียม เราก็ยังต้องนำเข้าแร่ธาตุอีกหลายตัวค่ะ
และที่สำคัญเราก็ยังต้องนำเข้าปุ๋ยอยู่ดีค่ะเพราะประเทศของเรามีโรงงานปุ๋ยไม่เพียงพอ
ในการอภิปรายงบประมาณครั้งล่าสุดนะคะมีท่านสสท่านหนึ่งได้ลุกขึ้นมาบอกว่าเราต้องการโรงงานปุ๋ย
แต่ท่านนายกก็ลุกขึ้นมาสวนทันทีว่าก็ให้สสเขตไปบอกประชาชนว่าอย่ามาต่อต้านการทำแร่เหมืองโปแตส
การทำเหมืองแร่โปแตส มันเกี่ยวอะไรกันไหมคะ เหมือนว่านายกจะไม่รู้ว่า
การทำเหมืองแร่โปแตสกับโรงงานปุ๋ยเนี่ยมันคนละเรื่องกันมันคนละอย่างกัน
นี่คือตัวอย่างการถามวัวตอบควาย สะท้อนภูมิปัญญาของพลเอกประยุทธ์
ท่านประธานคะวันนี้ปริมาณแร่โปแตชที่เรานำเข้าคือ เก้าแสน ตันต่อปี
ซึ่งจำนวนนี้เฉพาะเหมืองที่โคราชก็ผลิตได้เพียงพอต่อความต้องการของประเทศ
นั่นก็คือล้านตันต่อปีค่ะ
ดังนั้นการทำเหมืองเพิ่มที่ชัยภูมิที่อุดรหรือแม้หรือแม้แต่ที่สกลนคร
ไม่ได้เป็นไปเพื่อตอบสนองความต้องการปุ๋ยภายในประเทศ
และการให้เหตุผลว่าการทำเหมืองโปแตชจะทำให้คนไทยได้ใช้ปุ๋ยถูกก็อาจจะไม่จริงค่ะ
เพราะประเทศนี้อ้อยก็ปลูกเองประชาชนก็กินน้ำตาลแพง
ประเทศนี้แหล่งน้ำมันเราก็มีบ่อขุดเจาะเราก็มีแต่ประชาชนก็ยังใช้น้ำมันแพง
การทำเหมืองโปแต๊สคนได้ประโยชน์ไม่ใช่เกษตรกรที่ถือจอบเสียมค่ะ
แต่ผู้ได้ประโยชน์แน่ก็คือคนที่ถือปากกาเซ็นอนุมัติค่ะ
แล้วก็คนถือทุนค่ะ นี่คือหนึ่งตัวอย่างของความไม่รู้สู่วิบัติของนายกรัฐมนตรี
แทนที่จะได้แก้ปัญหาปุ๋ยแพงก็เลยไม่ได้แก้ค่ะ
แทนที่จะได้พาเกษตรกรลดรายจ่ายก็เลยไม่ได้ทำ
ท่านประธานค่ะคุณสมบัติของความไม่รอบรู้ขาดวิสัยทัศน์ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
มันคือภัยร้ายแรงต่อการทำลายโอกาสของประเทศนี้จริงค่ะ
เพื่อทำให้เห็นภาพชัดขึ้นที่ฉันขอพูดถึงกรณีคาร์บอนเครดิตค่ะ
ปัจจุบันโลกก็กำลังประสบปัญหาภาวะโลกร้อนหลายประเทศก็ตื่นตัว
จากจุดนี้เองประเทศต่างๆจึงมีความพยายามที่จะร่วมมือกันลดปัญหาโลกร้อนค่ะ
หนึ่งในกลไกนั้นก็คือการซื้อขายคาร์บอนเครดิตค่ะ
การซื้อขายคาร์บอนเครดิตก็เหมือนกับการซื้อขายสิทธิ์ในการที่จะผลิตก๊าซเรือนกระจกค่ะ
โดยการซื้อขายคาร์บอนเครดิตทำหน้าที่เป็นกลไกเคลื่อนย้ายเงินทุน
จากผู้ที่มีความจำเป็นต้องสร้างมลพิษไปสนับสนุนผู้ที่มีศักยภาพในการลดมลพิษค่ะ
อุตสาหกรรมที่จำเป็นต้องสร้างการ์ดเรือนกระจกขึ้นมาในในกระบวนการผลิตนะคะ
ก็ต้องซื้อคาร์บอนเครดิตจากชาวไร่ชาวสวนเป็นต้น
ประเทศไทยก็ดูเหมือนว่าจะให้ความสำคัญในเรื่องนี้
นายกรัฐมนตรีได้เข้าร่วมประชุมรัฐภาคีกรอบอนุสัญญาสหประชาชาติ
ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศ ที่เมืองกลาสโกประเทศอังกฤษค่ะ
และครั้งนั้นนายกรัฐมนตรีประกาศบนเวทีโลกว่า
ไทยจะลดการผลิตก๊าซเรือนกระจก ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีคศ สองพันสามสิบ ค่ะ
แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายที่นายกเมื่อกลับมาแล้วก็ไม่ได้จริงจังต่อการ
ขับเคลื่อนให้ภารกิจนั้นสำเร็จสำเร็จตามที่ได้ไปคุยไว้ในเวทีโลก
หากท่านมีความตั้งใจที่ปฏิบัติตามที่พูด
เช่นออกกฎระเบียบในการซื้อขายตั้งเกณฑ์มาตรฐาน
คาร์บอนเครดิตที่สะท้อนราคาที่ชัดเจนค่ะ แต่พบว่ามีการตั้งคณะทำงานค่ะ
และมีการให้งบประมาณค่ะ แต่เป็นเพียงน้อยนิดในภารกิจระดับชาติ
แสดงให้เห็นว่าท่านไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องการลดก๊าซเรือนกระจก
ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องคาร์บอนเครดิตจึงทำให้การซื้อขายคาร์บอนในประเทศนี้
เป็นไปอย่างกระท่อนกระแท่นค่ะ องค์การเพื่อความร่วมมือ
ประเทศที่มีคาร์บอนเครดิตสูงหมายถึงประสิทธิภาพ
การลดคาร์บอนที่สูงตามไปด้วย แต่มาดูราคาคาร์บอนเครดิต
ของประเทศไทยนะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อตัน
เทียบกับของประเทศในสภาพประเทศในสภาพยุโรปนะคะ
ที่มีราคาถึง สองพันสี่ร้อย บาทต่อตันค่ะท่านประธาน
ต่างกันถึงยี่สิบเท่า ก็คงไม่ต้องสงสัยว่า
ประสิทธิภาพในการลดคาร์บอนของไทยจะต่ำเตี้ยขนาดไหน และเมื่อมาดูปริมาณการซื้อขายในบ้านเรา
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ครึ่งปีมียอดเพียง สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท
ในขณะที่ตลาดคาร์บอนเครดิตทั่วโลกมีมูลค่าถึง ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด ล้านล้านบาทค่ะ ท่านท่านประธานก็คงจะเห็นแล้วแล้วว่าเราช้าไปมาก
เป้าหมายที่จะลดก๊าซเรือนกระจกยังห่างไกลจากที่นายกรัฐมนตรีได้ไปประกาศไว้ในเวทีโลก
เมื่อเป็นเช่นนี้ดิฉันก็สงสัยว่าการที่นายกได้ไปให้สัญญาบนเวทีโลกนั้น มันทำเล่นๆกันได้ด้วยเหรอคะ
ท่านไม่ใช่นายประยุทธ์ที่เป็นทหารแก่วัยเกษียณทั่วไปนะคะที่จะพูดพล่อยๆแบบนั้นได้
ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยค่ะ ทำอะไรมันคือหน้าตาของคนไทยค่ะ
ท่านไม่อายแต่คนไทยอายนะคะ อายก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ
แต่ยังไม่เท่าเสียดายโอกาสของคนไทยค่ะ โดยเฉพาะโอกาสของพี่น้องเกษตรกรในชนบท
ที่เขาเป็นภาคส่วนที่มีศักยภาพในการผลิต คาร์บอนเครดิตค่ะ ในขณะที่ตลาดคาร์บอนเครดิตทั่วโลกมีมูลค่าสูงมาก
และกำลังทะยานเติบโตอย่างก้าวกระโดดแต่เพราะความล่าช้าของภาครัฐโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีค่ะ
ทำให้คนไทยเสียประโยชน์จากสิ่งที่ควรได้ มากไปกว่านั้นยังมีกลิ่นของความไม่เป็นธรรมค่ะ
วันนี้การส่งออกสินค้าถูกกำหนดจากประเทศปลายทางว่าต้องแสดงคาร์บอนเครดิต บริษัททั้งหลายที่ทำธุรกิจส่งออก
จึงออกตระเวนซื้อคาร์บอนเครดิตจากชาวบ้านตามชนบทค่ะ ประเด็นก็คือด้วยราคาคาร์บอนเครดิตของไทย
ซึ่งถูกมากอยู่แล้วผู้ส่งออกยังกดราคาอย่างไม่เป็นธรรมค่ะ
ชาวบ้านจึงถูกเอาเปรียบเหมือนที่เคยค่ะเหมือนทุกๆเรื่องนะคะ
ท่านประธานค่ะแม้กระทั่งเรื่องของคาร์บอนเครดิต
ซึ่งควรจะเป็นความได้เปรียบของคนในชนบท รัฐบาลก็ยังปล่อยให้นายทุนเอาเปรียบสร้างความเหลื่อมล้ำไปทุกเรื่อง
นี่คือตัวอย่างของการทำลายโอกาสของคนในชนบทที่ยากจนค่ะด้วยการสร้างเกณฑ์ที่ล่าช้าไม่เป็นธรรม
เปิดช่องเอื้อนายทุนสร้างความเหลื่อมล้ำ นี่คือสิ่งที่นายกรัฐมนตรี
ท่านนี้ทำกับพี่น้องเกษตรกรค่ะ อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ
ที่รัฐบาลนี้มีแต่การทำลายโอกาสของพี่น้องเกษตรกร ก็คือเรื่องการควบคุมโรคระบาดค่ะ
การควบคุมโรคระบาดในสัตว์คือโอกาสรอดของเกษตรกร แต่ทำไมรัฐบาลถึงปล่อยให้เกิดปัญหาโรคระบาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ะ
ท่านประธานค่ะต้นตอของปัญหาของโรคระบาดมันเกิดจาก
ก็มีการแก้กฎหมายหลายฉบับด้วยเจตนารวมศูนย์อำนาจและและกฎหมายควบคุมโรคระบาดเนี่ย
ก็ต้องได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันค่ะ เดิมเรามีพรบควบคุมโรคระบาด
ในพรบนี้บอกชัดเจนว่าเมื่อพบหรือสงสัยสัตว์ที่เป็นโรคระบาด
จะต้องจัดการอย่างไรจะต้องทำลายอย่างไรจะต้องชดเชยอย่างไร
มีระบุไว้ชัดเจน หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ
แต่เมื่อพรบนี้ถูกแก้ไขและย้ายเรื่องโรคระบาดไปอยู่กฎกระทรวง
ย้ายอำนาจในการตัดสินใจอยู่นอกพื้นที่ยังไม่พอค่ะ
ยังเขียนใหม่ให้คุมเคลือเช่นเมื่อพบโรคระบาดต้องตั้งคณะกรรมการพิจารณา
กว่าจะตั้งคณะกรรมการได้โรคระบาดเนี่ยก็ระบาดใหม่อีกรอบละ
ดิฉันไม่ได้พูดเกินจริงค่ะอย่างเลือกโรคอย่างเรื่องโรค lumpy skin เนี่ยก็มีให้เห็นค่ะ
การแก้ปัญหายังไม่จบเยียวยายังไม่จบเลยค่ะ
การระบาดใหม่ก็เกิดขึ้นอีกรอบ ความล้มเหลวในการควบคุมโรคระบาด
เป็นเพราะความคลี่ขาดของพลเอกประยุทธ์ที่ไม่กล้ายอมรับว่ากฎหมายที่สร้างขึ้น
เพื่อรักษาอำนาจนั้นเป็นอุปสรรคต่อการควบคุมโรค
ท่านไม่ได้มีความกล้าหาญพอที่จะรับผิด แล้วรีบปรับกฎหมายให้สอดรับกับการแก้ปัญหา
จึงทำให้เกษตรกรต้องเผชิญกับปัญหาโรคระบาดที่ซ้ำซากค่ะ
ท่านประธานค่ะจากที่ดิฉันได้อภิปรายมาทั้งหมด
เป็นความล้มเหลวในการบริหารเศรษฐกิจนำไปสู่ปัญหาหนี้สินและความเหลื่อมล้ำ
ทั้งหมดทั้งสิ้นเกิดจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ท่านได้ถูกความไม่รู้ครอบงำ
และมากไปกว่านั้นคือท่านไม่รู้ว่าตัวท่านไม่รู้
นั่นคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นอยู่ ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นอยู่คือความไม่รู้ยกกำลังสองค่ะ
อย่างไรก็ตามค่ะดิฉันก็พบว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็พอจะมีความสำเร็จอยู่บ้าง
ท่านประสบความสำเร็จในเรื่องการสร้างภาพลักษณ์ของตัวท่านเองได้อย่างชัดเจนค่ะ
หากเปรียบเป็นสินค้าแบรนด์ประยุทธ์จันทร์โอชา ก็คือสินค้าในกลุ่มอำนาจนิยม
เมื่อคิดถึงแบรนด์ประยุทธ์ เราจะมองเห็นความยากจน หนี้สิน มาเฟียหนี้นอกระบบ
ความยากจนข้ามรุ่นความเหลื่อมล้ำสิ้นหวัง
คุณสมบัติแบบนี้หากเป็นสินค้าที่วางบนแผงก็คงจะไม่มีใครหยิบซื้อค่ะท่านประธาน
วันนี้เองก็ยังมีคนอุตลิที่จะคิดออกแคมเปญขายเหล้าพ่วงเบียร์ค่ะ
ซื้อประยุทธ์พ่วงอนุทิน ซื้อพลังประชารัฐพ่วงภูมิใจไทย
อำนาจนิยมทั้งตัวขายตัวพ่วงเลยค่ะมาพวงแบบนี้ไม่มีใครเอาค่ะ
ที่ผ่านมาเจ้าของแบรนด์ประยุทธ์ ได้กวาดสินค้าแบรนด์อื่นตกแผงไปหมดเลยค่ะ
ใช้อำนาจบังคับประชาชนให้ใช้แบรนด์ตัวเองมาแปดปี
มาถึงวันนี้ดิฉันขอเตือนว่าถ้าท่านยังจะคิดล้มแผงอีก
ล้มแผงคราวนี้ เจ้าของแผงเขาสู้นะคะ เจ้าของสินค้าเขาสู้นะคะ
เพราะประชาชนไม่ต้องการทุกแบรนด์ในกลุ่มอำนาจนิยมอีกต่อไปค่ะ
โดยเฉพาะแบรนด์ประยุทธ์จันโอชาชาวบ้านไม่เอาอีกต่อไปแล้วค่ะ ท่านประชา
ท่านประธานค่ะ เนื่องจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ไร้วิสัยทัศน์ไร้ภูมิปัญญาไร้ความสามารถในการบริหารประเทศ
ดิฉันจึงไม่ไว้วางใจและไม่เห็นความชอบทำใด
สำหรับท่านในการดำรงในตำแหน่งนี้อีกต่อไปค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ ถ้าจะถ้าจะขอก็คือต้องพยายามหลีกเลี่ยง
อย่าไปกระทบพรรคการเมืองด้วยกันนะครับ
ต่อไปคุณวิสุทธิ์ชัยนรุนครับ